มงแล้วก็ยังมีอีกหนึ่งสาวที่เป็นนังเอกแต่ก็เป็นสายมูตัวแหม่เหมือนกันค่ะ
ที่ชอบชวนเฮียป้องเข้าสู่วงการมูเตรูคุณผู้ชม
มี่เนี่ยบอกกับเรานะว่าโอ้โหทุกวันนี้ว่างไม่ได้เลย
ว่างไปแล้วเนี่ยก็จะไปแวะกราบไหว้พ่อปู่ศรีสุโธที่จังหวัดนครพนมเป็นประจำเลย
คือชอบไปแบบเงียบนะบินไปคนเดียวก็ได้
ซึ่งแซมมี่เนี่ยบอกกับท่านไว้ว่าถ้าละครเรื่องใหม่ปั้ง
ถวายไหมคะคิดว่าอย่างนั้น ก็ถ้าเกิดว่าปู่อยากให้รำถ้ามีโอกาสก็ไปอีก คือเราเป็นลูกครึ่งแต่เราก็นับถือศาสนาพุทธอะค่ะเราก็แบบไหว้พระอะไรตั้งแต่เด็กคือคุณแม่ก็พาเข้าวัดอยู่แล้ว แล้วก็สะสมแต้มบุญละกัน คือมันก็อย่างที่มันก็คือองค์ประกอบหลาย ๆ อย่างแหละ ก็งานที่เราได้รับมอบหมายมาเราทำเต็มที่มากน้อยแค่ไหนอะไรเงี้ยแล้วเราฝึกแล้วเราพัฒนาตัวเองหรือเปล่า ไหว้พระมูหรืออะไรแบบเนี้ยมันก็คือ ประกอบเออเป็นความเชื่อเป็นกำลังใจหรือ